และปรากฏว่าไปที่บ้านพักของคนที่จ้าง

เอาถูกเอาไอ้ที่เป็นเหมือนเป็นกระสุนปืนอะ

เอาอย่างนี้เขามีคลิปด้วยนะคะ
เดี๋ยวลองไปดูแล้วกันว่าเขาข่มขู่กันยังไงแบบไหน
ค่ะ เสียใจพี่ ที่เขาไม่ดูแลพี่ เอาล่ะพี่ ดูแล วันนี้เขาดูแลอย่างดีเลย เหมือนเหมือนวันนี้น้องเขามาแก้มือ พี่ เขา เขาให้พี่ชงกินเอง นี่วันนี้เขาขยี้พี่ไว้หน้าดูเลยพี่เออ ไม่ใช่ผมผมเสียใจเว้ยพี่ผมให้เขามาดูแลพี่
ผมเลือกมาให้พี่ให้ดีให้เอ็มอย่างดี

กลับว่ามาให้พี่ผมชงกินเอง
โอ้ยอันนี้มันเป็นเหตุการณ์นะคะ
ที่เหมือนกับตัวผู้เสียหายเขาถ่ายคลิปเก็บเอาไว้
แต่คุณผู้ชมมาเล่าให้ฟังอย่างนี้
คือคลิปนี้นางสาวเฟย์นามสมมุติก่อนนะ
เธอเอาคลิปนี้นะคะไปแจ้งความกับตำรวจสนตลิ่งชัน
จะให้ดำเนินคดีกับในเอกค่ะนะคะอายุ สามสิบห้า ปี
ซึ่งอยู่แถวถนนสวนผักนะคะซอยสิบเก้า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเธอบอกว่าเธอถูกข่มขู่คุกคาม
โดยให้เหตุผลที่ถูกข่มขู่คุกคามว่า
ซึ่งเธอบอกว่าก็น้องวัยสิบเจ็ดปีเนี่ยโอ้โหเอาจริงยังสวมเครื่องแบบชุดนักเรียนอยู่เลย
ในคืนวันนั้นน่ะนางสาวเฟย์เธอให้เหตุให้ให้ให้การแบบนี้นะคะ
เล่าว่ามันเป็นคืนของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
เธอกับ พี อาร์ เพื่อนๆนะคะรวมกันสักประมาณเจ็ดคน
เป็นงานเลี้ยงวันเกิดของนายเอกนั่นแหละนะคะที่บ้าน
ระหว่างงานเนี่ยเธอก็เห็นแล้วแหละว่าในเอกกับภรรยาเหมือนไม่พอใจ
แล้วก็ว่ากล่าวว่าพวกเธอทำไมถึงไม่ดูแลลูกชาย
วัยสิบเจ็ดปีของเขาเลยทั้งที่เธอบอกอะอย่างที่คุณรู้เนี่ย
เล่าให้คุณผู้ชมฟังน้องเขาสวมชุดนักเรียนอยู่ด้วยนะคะ
ในงานเลี้ยงเธอบอกคืนนั้นน่ะในเอกทำยังไง
ขู่ยังไงรู้ไหมคะเอากระสุนปืนประมาณสักห้าสิบนัดเลยนะ
เทกองบนโต๊ะที่พวกเธอนั่งแล้วข่มขู่
พวกเธอเองไม่อยากมีปัญหายกมือไหว้ขอโทษ
แล้วก็เดินทางกลับมานะหลังงานเลิก
ต่อมาอันนี้วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบแปดใช่ไหมที่เกิดเรื่อง
เธอไปบ้านนายเอกพอมาวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ
พวกเธอก็ไปรับงานอีกไปรับงาน entertain

เป็นร้านขายอะไหล่รถยนต์แถวย่านเสาชิงช้า

ซึ่งคนที่เขาชวนไปแล้วเขาจ้างเนี่ยเป็นเพื่อนของนายเอกด้วย
แต่กลายเป็นเหมือนในเอกรู้ตกดึกมาที่งานเลยค่ะ
คนอื่นในงานเข้าไปห้ามแล้วก็เห็นอย่างในคลิปนั่นแหละค่ะ
พวกเธอบอกตอนนี้กลัวเรื่องของความปลอดภัย

เลยค่ะ
ให้นี่ไปดูแลลูกเขาเท่านั้นแต่คนเมียคือเขาก็จะให้ไปนั่งกับกลุ่มเพื่อนเพื่อนเขาคือเขา

เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสนตลิ่งชันก็มีการบันทึกคำให้การ
ของผู้เสียหายทั้งสามคนเอาไว้นะคะ
หลังจากนี้เดี๋ยวต้องไปรอดูว่าจะมีผู้เสียหายอื่นมาให้การเพิ่มเติมหรือเปล่า
ก็จะมีการพิจารณาไปดำเนินการกับผู้ต้องหารายนี้ต่อไปค่ะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะ
เราต้องรอให้ทางฝ่ายนายเอกมาชี้แจงด้วย

ออกมาเป็นข่าวแล้วแบบนี้เนี่ยนายเอกก็ออกมาชี้แจงกับทางเราได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ
ว่ามันตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ค่ะ